ความคืบหน้าเหตุการณ์ต่อเนื่องจากการชุมนุมเมื่อวานนี้ครับ
ทั้งที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยแล้วก็ที่บริเวณหน้าสารหลักเมือง
มีการปะทะมีเสียงระเบิดดังขึ้น
นะฮะในสังคมออนไลน์ก็มีการแชร์ข้อมูลต่างมากมายนะฮะ

ข้อที่จริงเป็นอย่างไรสุดท้ายแล้วมีคนถูกจับกี่คน
แล้วมีภาพว่าแพทย์อาสาโดนทำร้ายมันจริงเท็จอย่างไร
คุณผู้ชมวันนี้มาฟังความคืบหน้ากันก่อนนะครับ
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบานครับท่านพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราครับ
บอกว่าคนที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยมีสิบเอ็ดรายนะฮะ
แต่ว่าสามในสิบเอ็ดไม่ได้มาอยู่ในกลุ่มของผู้ชุมนุม
แต่ว่าสามคนนี้เขาเมาสุราแล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มนั้น
แต่ว่าพอสอบสวนเสร็จก็ต้องมีการเปรียบเทียบปรับไปแล้วก็ปล่อยตัวไปแล้ว
แต่อีกแปดคนเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมจริง
ถือว่ามีความผิดตามพรกรฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อ
แล้วก็ข้อหามั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ซึ่งตอนนี้ทั้งแปดคนครับถูกคุมตัวอยู่ที่ต่อชดภาคหนึ่ง
ส่วนที่มีคลิปปรากฏนะฮะว่ามีเจ้าหน้าที่ไปทำร้ายบุคคล
แต่งกายคล้ายเป็นแพทย์อาสาแล้วก็มีการแชร์กันเยอะมากครับ

ท่าน ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
ก็ชี้แจงบอกว่าจากการตรวจสอบ
พบว่าคนที่ปรากฏในคลิปในภาพ
ไม่ได้มีอาชีพเป็นแพทย์หรือพยาบาล

ไปฟังเสียงท่านชี้แจงอีกทีหนึ่งครับ ต่อมาเนี่ยหลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยบางส่วนได้ประกาศยุติการชุมนุม ก็ยังมีกลุ่มบุคคลเนี่ยชุมนุมต่อนะก่อความวุ่นวายนะฮะ แล้วก็ยังคงปั้งขว้างปาเนี่ย
จะเป็นหิน ขวดนะฮะวัตถุระเบิดเนี่ยใส่เจ้าที่ตำรวจนะฮะก็ยืนยันว่า จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะกลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ย

อันนี้ข้อเท็จจริงนะฮะ
กลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ชุมนุม
แล้วก็อยู่ในกลุ่มเนี่ยที่ก่อความวุ่นวายนะฮะ
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็เลือกนะฮะที่จะไม่ใช้น้ำนะฮะฉีด

เลือกที่จะไม่ใช้กระสุนยางนะฮะแล้วก็มีการ

ให้ระยะเวลาให้ออกนอก พื้นที่เกิดเหตุ

ก็มีความจำเป็นต้องเข้ารักษาความสงบครับ

ที่เข้าไปช่วยเหลืออยู่ในกลุ่มนี้แหละนะฮะเขาเลย
ใช้คำว่าเป็นแพทย์อาสาเป็นพยาบาลอาสาก็ว่ากันไป
ทีนี้ส่วนความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่บริเวณสะพานผ่านฟ้า

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่าได้รับแจ้งมา
ว่ามีการยิงกันพอไปถึงแล้วเนี่ยก็มีการแจ้งว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
แต่ว่าจากการตรวจสอบผู้ต้องสงสัยคนนี้ไม่ได้เป็นคนยิงครับ
เขาเป็นเพียงคนที่เข้าไปนั่งทานอาหารอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อนี้เท่านั้นครับ

ส่วนผู้ก่อเหตุตัวจริงตอนนี้อยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบ
ติดตามตัวอยู่ว่าเป็นใครกันแน่
แต่มันมีอีกหนึ่งประเด็นสิคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้ในทวิตเตอร์เขามีอดีตผู้เข้าประกวดนางงามท่านหนึ่ง

เขาบอกว่าเขาเป็นนางงามคนแรกที่โดนแก๊สน้ำตา
ท่านก็บอกว่าขอให้อดีตผู้เข้าประกวดนางงามคนนี้นะ
ตอนนี้เป็นนางแบบอยู่ที่โพสต์ข้อความแบบนี้ในโซเชียลเอง
เธอก็ไล่ยาวในทวิตเตอร์นะเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นฉาก
ว่าเดินทางเข้าไปจะกลับบ้านก็มีคนเขาบอกว่ามีการชุมนุมกัน
มีการใช้แก๊สน้ำตาเธอเดินไปเธอก็เลยโดนแสบตาด้วยอะไรแบบนี้

ตำรวจบอกว่าขอให้คนที่โพสต์คนนี้นะอดีตผู้เข้าประกวดนางงามคนนี้นะฮะ
ไปให้ข้อมูลกับตำรวจหน่อยเพราะตำรวจเขายืนยันว่าเขาไม่มีการใช้แก๊สน้ำตานะฮะ
แต่ว่าอดีตนางงามเขาโพสต์เอาไว้ว่าเขาแสบตาและเขาบอกว่ามันตกมาข้างเขา
มันคือแก๊สน้ำตาเขาว่าอย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็ต้องไปให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยนะครับ
ด้านข้อมูลในเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเองก็มีการเปิดเผยข้อความนะฮะ
โดยระบุว่าเป็นแถลงการของราศดรเรื่องปฏิบัติการไร้ความรุนแรงนะฮะ
จากกรณีที่ตำรวจใช้กำลังสลายการชุมนุม
ณบริเวณสารดีการและบริเวณใกล้กับท้องสนามหลวงเมื่อค่ำวันนี้ว่า
ปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชน
ซึ่งต่อมามีรายงานว่ามีการใช้กำลังทำร้ายและจับกลุ่มประชาชน
แล้วใช้กำลังประทุษร้ายหน่วยแพทย์ในที่การชุมนุม
ซึ่งต่อมารัศดรได้มีการเดินขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปถึงบริเวณหน้าศาลฎีกา

ช่วงระยะเวลาดังกล่าวมีการประทะกันระหว่างผู้ชมนุมกับเจ้าหน้าที่
ก่อนจะยุติการชุมนุมไปตอนสองทุ่ม
ราศดรขอยืนยันในหลักการปฏิบัติการไร้ความรุนแรง

วลชนสามารถตอบโต้หากมีการใช้ความรุนแรงจากภาครัฐได้
ซึ่งได้แก่วิธีการอื่นใดอันไม่ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรง
ในทางกายภาพต่อบาดเจ็บบุคคล
ราศดรยืนยันในหลักการและแนวทางของการปฏิบัติการไร้ความรุนแรง
และยืนยันว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรง
กับผู้ที่ใช้เสร็จภาพในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูล
และการจับกลุ่มอย่างไม่เลือกหน้าเป็นการละเมิดทั้งกฎหมายไทย
และกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ
ในช่วงท้ายของแถลงการก็บอกว่า
ถึงที่สุดพวกเราขอยืนยันว่า
จะยังคงยืนหยัดที่จะสู้จนกว่าจะไม่มีประชาชนคนใดถูกจับโดยไม่เป็นธรรม
จะสู้ต่อไปจนกว่าประชาชนในประเทศนี้จะมีความเสมอภาคเป็นธรรม
พวกเราจะสู้ต่อไปจนกว่าประเทศมีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่ต่อเนื่องจากการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ